ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านซึ่งเป็นพลเมืองดีเนี่ยเขาไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนงานก่อสร้างชาวกัมพูชาค่ะ
กำลังใช้น้ำร้อนราดไปที่ตัวสุนัขแล้วก็ไปถลกขนมันค่ะ
เตรียมที่จะชำแหละนำไปประกอบอาหาร
พอชาวบ้านเห็นแบบนี้บอกว่าแหมมันช่างโหดร้ายเหลือเกินนะคะ
ก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
พอถ่ายเสร็จปุ๊บก็ไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ พี่มาชี้ให้ดู มัน แล้วแล้วแล้วเอาอะไรฆ่ามันคะเนี่ย เอาอะไรฆ่ามันอะเอา
ก็ไม่น่าไปฆ่ามันน่าสงสารมันจังเลยอะมันโมโหเนาะ ใจผมหมดนะ ก็น่า ก็น่าจะแจ้งเทศบาลเขามาจับ
อันนี้เป็นคนไทย อันนี้เป็นคนไทยป่ะ มันมัน
คือคนที่เป็นชาวบ้านตะบนทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรีเนี่ย
พยายามที่จะเอาคลิปเนี่ยพยายามที่จะเอามือถือถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็ถามผู้ชายคนนี้เป็นแรงงานก่อสร้างชาวกัมพูชา
เป็นคนไทยหรือเปล่าคือคนที่เป็นแรงงานก่อสร้างเนี่ย
คนนี้เนี่ยพ่อหนุ่มเสื้อลายคนนี้นะพยายามบอกว่า
ก็มันโมโหถามว่าโมโหเพราะอะไรล่ะ
ก็เพราะว่าหมาที่ตัวเองกำลังจะชำแหละไปประกอบอาหารเนี่ย
ไปกัดไก่ที่ตัวเองเลี้ยงไว้อะค่ะ
ตายหลายตัวแล้วล่าสุดก็เพิ่งกัดไปอีกหนึ่งตัวนะคะ
เป็นไก่ชนมูลค่าสองพันห้าร้อยบาท
ด้วยความโมโหด้วยความแค้นก็เลยใช้มีดเนี่ย
ฟันคอจนตายแล้วก็ลากมันไปในแคมป์คนงาน
เพื่อไปชำแหละกินเป็นอาหารเนี่ยนะคะ
นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้เนี่ยคุณผู้ชม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่แคมป์คนงานก่อสร้างแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่ สิบสอง ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
พอตำรวจมาถึงเนี่ยก็มาพบผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนงานก่อสร้างชาวกัมพูชานะคะ

แบล็คโนรีอายุห้าสิบปีค่ะ
ตอนที่ตำรวจไปถึงกำลังนั่งอยู่หน้าเตา
เตรียมชำแหละเนื้อหมาเป็นอาหารนะคะ
ตำรวจเขาก็เลยคุมตัวนายเบรคคนนี้เนี่ย
ไปที่โรงพักแหลมชะบัง
นำตัวไปสอบปากคำนะคะ
สอบปากคำนายเบรกบอกว่าก็โมโหอะ
พูดเหมือนเดิมก็หมามันมากัดไก่ชนของตัวเองที่เลี้ยงไว้อะ
ไม่ได้กัดตัวเดียวนะกัดตายไปหลายตัว

หมาเพื่อที่จะเอาหมาไปกินนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงนายเบรกผู้ต้องหาคนนี้กันหน่อยนะคะ
มันทำยังไงหมาเอาตัวนี้มันทำไง มันไปกัดไก่ตัวเมียไปเลยอะ
เหรอ ถ้ามันมีมีลูกอยู่นั่นน่ะ ลูกเจอตัวอยู่ตัวเล็กๆ เหรอ กินไก่เราแล้วเราแล้วแล้วเราทำ ก็โมโหก็ตีมันเลย ครับ ตายเลย

แล้วเรารู้สึกไงที่จะกินมันเนี่ย มันชอบกิน ครับผม อืมชอบกินหมาด้วย โอ้

ขอขมาขออโหสิกรรมต่อหมาที่นายเบรกไปฆ่ามัน
แล้วก็จะเอามันไปกินเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
สติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสานิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไป
แห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จงดับไป สู่สุขติไป เดี๋ยวนะคนพานำนี่คือตำรวจใช่ไหม
ตำรวจโรงพักษ์สพแหลมชะบังค่ะ

พระสวดขอเข้ามาโอ้ท่านเคยบวชมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย

เอาล่ะคุณผู้ชมนอกจากตำรวจที่จะสอบปากคำในเบรกแล้ว

แล้วก็จับนายเบรกไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

กฎหมายบ้านเรามีกฎหมายพรบธารุณกรรมสัตว์นะคะ
ลักษณะการกระทำแบบนี้คือมันผิดกฎหมาย

เป็นตัวแทนเป็นสมาชิกเครือข่ายภาคประชาชนต่อต้าน
การค้าสัตว์ข้ามชาติและทารุณกรรมสัตว์นะคะ
ก็เดินทางมาพบกับตำรวจสพแหลมชะบังด้วย
มาหารือแนวทางเรื่องของการดำเนินคดีกับนายเบรก ซึ่งเป็นผู้ต้องหาชาวกัมพูชาเนี่ยนะคะ ก็จริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ให้ข้อมูลที่น่าสนใจกับตำรวจนะคะบอกว่าจริงๆแล้วต้นเดือนกุมภาพันธ์
สุนัขจรจัดในพื้นที่ดังกล่าวคือในตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาเนี่ย
มันมีมากกว่าสิบตัวแต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยมันมีไม่ถึงห้าตัว
เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะที่ที่มันมีเยอะประมาณสิบตัวแล้วมันหายไปเหลือไม่ถึงห้าตัวเนี่ย
บางส่วนเนี่ยในเบรกเนี่ยฆ่าเอาไปกินหรือเปล่า เออเขาก็เลยไปหารือกับตำรวจ โดนกินหรือเปล่า
ในท้องที่เนี่ยนะคะ พร้อมกับฝากถึงคนที่ก่อเหตุในลักษณะ
จะเป็นคนไทยคนต่างด้าวก็จะต้องรับผิดชอบ รับโทษ
รับโทษตามกฎหมายเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์
โดยเฉพาะนายเบรกเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แต่ตอนไปสอนอเขาก็เนี่ยเขายกหิ้วหมาไปเองเลยนะเออนะ

เขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขา
แต่สำหรับคนรักสัตว์หรือว่าสำหรับเราเนี่ย